คุณผู้ชมค่ะมาดูที่พระเอกหนุ่มคนนี้
คุณเป้อารักคุณผู้ชมเจอล่าสุด
ยังไง บอกกับบันเทิงไทยรัฐเรานะคะบอกว่าพี่แจ๊กกะลีนตอนนี้ผมมีแฟนแล้ว

นานมาแล้วนะคะคุณเป้อารักษ์เนี่ยไม่เคยยอมรับว่ามีแฟนเลย

ให้เท้าความไปนานมากสมัยตั้งแต่แพนเค้กอะนานมากคุณผู้ชมนะคะ แล้วครั้งนี้นะคะแฟนของหนุ่มเป้อารักษ์ ค่ะ
ก็ไม่ใช่ดาราสาวคารีสาด้วย

เขาบอกว่าจริงแล้วน้องคารีสาเนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
แต่ว่ามันพลิกล็อกยังไง แล้วใครเป็นแฟนตัวจริงของเป้อารักษ์ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ น้องสาว
ได้เปิดแล้วครับไม่ได้เป็นอะไรกันครับผมมีแฟนแล้วครับขออนุญาตไม่บอกชื่อแล้วกันนะผมไม่อยากผมไม่อยากดราม่าไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เป็นแฟนครั้งที่สามมาตั้งนานแล้วผมขออนุญาต
ใช่ครับเพราะว่าผมก็ เอ่อไม่อยากให้มันกระทบกับเรื่องอื่นส่วนใหญ่ชีวิต หลายๆปีที่ผ่านมาที่เราเจอกันนะไม่เคยพูดเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่อยากให้มันมากระทบแต่ว่า
ไม่รู้เป็นอะไรเมื่อกี้อาจจะ อาจจะ
ก็ตั้งใจแหละครับตั้งใจครับ ค่ะ โอ้แล้วก็ถามหลังไมค์แล้วนะ เป้ไม่ยอมบอก แต่เป็นคนนอกวงการ โอ้จ้ะ โอ้